ที่จังหวัดระยองนะครับมีชายชาวอังกฤษคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
ดื่มเหล้าแล้วก็เมาขับรถถอยนะฮะถอยไปชนชาวบ้าน
เสียชีวิตหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งพุ่งชนรถคันอื่นอีกสี่คันนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เห็นเจ้าหน้าที่ช่วยเอาตัวมาจากรถนี่คือคนขับรถนะฮะ เจ็บเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ขับรถกระบะสี่ประตูไปชนคนเขาไปชนรถคันอื่นด้วยนะครับ แล้วตัวเองก็ติดอยู่กับ
เบาะคนขับของรถตัวเองนี่ฮะ ก็ต้องช่วยกันงัดแล้วก็ดึงตัวออกมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับท้องที่สพเพจังหวัดระยองนะครับ
เขาขับรถไปชนรถคันอื่นอีกสี่คันนะฮะที่ริมหาดบ้านเพนะครับ
คือมีคนหนึ่งที่ถูกชนเนี่ยจนเสียชีวิตนะครับ นี่พยายามปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่ทันนะฮะ
ชื่อนายนิรันดร์ประมวลอายุห้าสิบสามปี คนเจ็บอีกคนนึงนี่คือสาหัสนะฮะ
ไม่ใช่เจ็บน้อยนะครับสาหัสนะครับ ชื่อนายชนะศักดิ์อายุสามสิบสองปีนะครับ
มีรถยนต์อีกสองคันจักรยานยนต์อีกสองคันที่ถูกชนนะครับ
ส่วนกระบะสี่ประตูสีบรอนของนายสตีเฟ่นเนี่ย นี่ไปพลิกคว่ำอยู่ที่ริมถนน
แล้วต้องดึงตัวเขาออกมานะครับ ออกมานี่ก็สภาพบาดเจ็บด้วยแล้วก็เมาสุราด้วย
เมาเหล้าด้วย คนเห็นเหตุการณ์บอกว่านั่งกินข้าวอยู่ที่ เนินหินริมหาดนะฮะ
จนตายหนึ่งสาหัสหนึ่งแล้วก็พุ่งไปต่อไปชนร้านขายลาบ ไปชนจักรยานยนต์ไปชนรถของชาวบ้าน
ถอยถอยอัด ผู้ชายสองคนตรงเสาไฟค่ะเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งค่ะ

ร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ไปชนมอไซค์หนึ่งคันลากมาค่ะลากมาแล้วก็มาชนท้ายกระบะ
แล้วรถเราคันไหน พ่วงข้างค่ะ พ่วงข้างคันนี้เหรอ ค่ะ ชน
ไม่ไม่บาดเจ็บค่ะเพราะว่าไม่มีใครนั่งบนข้าง
น่าตกใจก็คือชาวบ้านบอกว่านายสตีเฟ่นชาวอังกฤษวัยเจ็ดสิบคนนี้เนี่ย
และเมาเป็นประจำเมาแล้วขับรถอยู่แถวเนี่ยฮะ
ชายหาดที่จังหวัดระยอง บางทีขับรถผิดเลนก็มี
ขับรถแบบพุ่งไปนู่นมานี่ก็มีจนชาวบ้านเนี่ยเอือมละอา
นี่ไงสุดท้ายวันนี้คนตายไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้โหดูสิ ค่ะ